ส่วนประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องของแม่ลูกอ่อนที่ต้องใจสลาย
หลังจากที่เสียลูกน้อยวัยเพียงแค่ห้าเดือน
หลังจากพาไปฉีดวัคซีนเด็กนะคะเธอก็ต้องการให้แพทย์เนี่ย
มีการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอมีลูกอีกสองคนนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตในวัยที่ใกล้เคียงกัน
แถมยังมีความเกี่ยวข้องกันเรื่องของอายุที่ลงท้าย
ด้วย สิบสี่ วันด้วยนะคะ ไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ ความทุกข์ระทมของนางสาวสิริพรสิงสาธรวัย สามสิบสาม ปี ชาวหนองหานจังหวัดอุดรธานี แม่ของน้องเนเน่ ยังคงคลางแคลงใจหลังต้องสูญเสียลูกน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกวัย
ไม่ถึงหกเดือน เธอวอนขอให้แพทย์ช่วยชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเนเน่
ลูกสาวคนที่สี่ที่เพิ่งคลอดออกมาได้เพียงห้าเดือนสิบสี่วัน
แต่กลับมาเสียชีวิตจากอ้อมอกแม่ไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังกลับมาจากไปรับวัคซีนเด็กเข็มที่สอง
ตามตารางนัดหมายของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ต่อมาหกชั่วโมงให้หลังน้องเนเน่ร้องไห้งอแงผิดปกติ
แม่จึงอุ้มลูกมาปลอบ จู่ๆลูกก็ช็อกหมดสติไปก่อนจะเสียชีวิต
เด็กแบบเลี้ยงง่ายมาก รู้ความเลย
รู้จักกินรู้จักนอนรู้จักตื่นไปไหนมาไหนก็ไปได้แบบสะดวกสบายเลย
ไม่ร้องงอแงก่อนไปรับนะคะ
ก็รับมาแล้วก็ปกติ
แล้วก็ตกบ่ายมาก็มีซึมนิดนึงค่ะ
แล้วพอเย็นมาเขาก็ร้องงอแงแบบ

สองคนแรกนี้เขาเสียตอนสองเดือนสิบสี่วันเนาะ

คนที่สองก็คือเขาก็เพิ่งเกิดได้เดือนเดียว

คนที่สามที่มีชีวิตอยู่ปัจจุบันเขาก็รับ
ตามสเต็ปเขาอยู่ค่ะคนที่คน
คนนี้คือเนเน่นี่ก็คือเป็นเข็มที่สอง
ก่อนหน้านี้นางสาวสิริพรสูญเสียลูกมาแล้วถึงสองคน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปี สองพัน
กระทั่งมาเกิดเหตุซ้ำรอยเป็นครั้งที่สาม

ซึ่งลูกทุกคนยังอยู่ในวัยเด็กแบบเบาะ
กลายเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนในครอบครัว
เพราะอายุพ้องกันที่ตัวเลข สิบสี่
คนโตอายุสองเดือนสิบสี่วัน
คนที่สองอายุหนึ่งเดือนสิบสี่วัน
และน้องเนเน่คนสุดท้องอายุห้าเดือนสิบสี่วัน
ทำให้ทั้งพ่อและแม่อดคิดไม่ได้ถึงความเชื่อ

จนต้องหวังพึ่งให้หมอปลามาช่วยเหลือ

ดูนะคือผมจะไม่ให้โดนนะสักพักหนูจะรู้สึกเลย

ดูนะพอเอามือออกห่างปั๊บหาย

เคพอถามว่าทำไมมันถึงผ่าร่างพี่ไม่ได้

ผมพยายามเอาคนที่ไม่รู้จัก

ก็มามาด้วยกันเราไม่เราไม่มีการเตรียมอยู่แล้วใช่ไหม

หลายเคสก็คือเจอแบบนี้ครับ
เจอลักษณะแบบวิทยาศาสตร์อธิบายได้

ต้องมีผู้เท่าผู้แก่เขาต้องไปพูดให้อะไร
มันใกล้เคียงกับเคสที่สุพรรณบุรีครับ
แต่แล้ววันนี้ความรู้สึกคลางแคลงใจของผู้เป็นแม่

หลังผลชนะสูตรลูกสาวของโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
ระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเนเน่ที่ชัดเจน
เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว
ทำให้ข้อกังขาของคนในครอบครัวเบาบางลง
และเชื่อว่าสาเหตุที่ลูกคนแรกกับลูกคนที่สองที่เสียชีวิตนั้น
สอดคล้องกับภาวะที่ทำให้น้องเนเน่เสียชีวิตด้วย
ที่สุดแล้วตอนนี้เหลือเพียงน้องเนธวัยสองขวบ
ลูกสาวคนที่สามที่ตรวจพบอาการลิ้นหัวใจรั่ว
ซึ่งอยู่ในความดูแลของครอบครัวอย่างใกล้ชิด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีก

ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน